ท่านผู้ชมครับไทยรัฐทีวีเราจะเกาะติดสถานการณ์ทางการเมือง
โดยเฉพาะวันที่สองธันวาคมวันพุธที่จะถึงนี้ นะฮะ ค่ะ
เพราะว่าสารรัฐธรรมนูลนะครับนัดฟังคำวินิจฉัยนะครับ
เพื่อชี้ว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งดำรงตำแหน่งนายรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะสิ้นสุดลงหรือไม่
ค่ะ เนื่องจากมีผู้ไปยื่นฟ้องเอาไว้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
หลังจากเกษียณจากตำแหน่งพบทบเนี่ยยังคงอาศัยอยู่ในบ้านพัก
กรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์อาจจะเข้าข่ายความผิดหลายอย่าง
นี่นะครับท่านผู้ชมครับตุลาการสารรัฐธรรมนูล
นัดออกนั่งบันลังพุธที่สองธันวาคมนี้นะครับสิบห้านาฬิกานะครับ
นัดฟังคำวินิจฉัยกรณีประธานสภาผู้แทนรัศดร ได้ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ
วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสิ้นสุดลงหรือไม่
คำร้องนี้มาจากการที่นายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย
ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์
กรณีที่ยังอาศัยบ้านพักในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์

ซึ่งเป็นบ้านที่พักมาตั้งแต่เป็นผู้บัญชาการทหารบกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ถือว่าเข้าข่ายการรับประโยชน์ใดจากหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐ
อันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่

และฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว
นี่คือข้อหานะฮะที่ทางสสพรรคเพื่อไทยได้ยื่นร้องเรียนไปได้ยื่นฟ้องไปนะครับ
หลังจากรับคำร้องสารรัฐธรรมนูลได้ไต่สวนข้อเท็จจริงทั้งฝ่ายผู้ร้อง
ก็คือสสพักเพื่อไทยกับฝ่ายผู้ถูกร้องคือพลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์ได้ส่งคำชี้แจงไปถึงสารรัฐธรรมนูล
เพื่อประกอบคำวินิจฉัย ก็คือเรื่องของสาเหตุ ที่ไม่ไปอาศัยที่บ้านพิษณุโลก
ซึ่งเป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายรัฐมนตรีเนื่องจากอยู่ระหว่างการปรับปรุง
ขณะเดียวกันทีมรักษาความปลอดภัยก็ระบุว่า
การรักษาความปลอดภัยให้กับนายกในบ้านพักในค่ายทหาร
ทำได้รอบครอบรัดกลุ่มกว่านี่คือเหตุผลที่ได้ชี้แจงไปนะครับ
นอกจากนี้ยังระบุว่ามีคุณสมบัติตามแบบธรรมเนียมที่กองทัพบก
เคยปฏิบัติต่ออดีตผู้บังคับบัญชา แล้วก็เป็นไปตามระเบียบกองทัพ
ว่าด้วยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบกพศสองพัน
โดยได้คำนึงถึงสถานการณ์และสถานะความเป็นนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นี่คือเหตุผลที่พลเอกประยุทธ์ได้ชี้แจงไป
แล้วก็มีผู้บัญชาการทหารบกอีกสองท่านนะฮะที่ก็ชี้แจงไปยังศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์นะฮะตอนที่ท่านเป็นพบทบนะครับ
แล้วก็มีพลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ด้วยนะครับ
ได้ลงนามในเอกสารคำชี้แจงส่งถึงสารรัฐธรรมนูลเกี่ยวกับระเบียบต่างๆของกองทัพบก
โดยระบุว่าการอยู่บ้านพักทหารของอดีตผู้บัญชาการทหารบกที่เกษียณอายุราชการแล้ว
เป็นเรื่องของระเบียบที่ได้รับการยกเว้น

ต่อมาเมื่อสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่า
คดีมีข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้
จึงยุติการไต่สวนและกำหนดนัดแถลงด้วยวาจา
ปรึกษาหารือและลงมติ และอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันที่สองธันวาคมนี้
วินิจฉัยสถานะของพลเอกประยุทธ์ว่าอย่างไรนะครับ ถ้านะถ้านะครับ ถ้าบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเข้าข่ายความผิด ค่ะ
ก็จะทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยสิ้นสุดลง

พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งสำคัญมากคือตำแหน่งนายก
เมื่อนายกสิ้นสุดพ้นจากตำแหน่งลงคอรมอทั้งคณะก็ไปด้วย
แต่ไม่เกี่ยวกับสสนะฮะสภาผู้แทนรัษฎรสสสวนี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ก็ต้องไปเลือกนายกกันใหม่ในที่ประชุมรัฐสภานะฮะ
ดังนั้นต้องจับตาจริงนะคะวันที่สองธันวาคมนี้นะคะ
ทีมข่าวก็ไปถามนายกด้วยนะคะ ว่ากังวลใจไหมรู้สึกยังไงบ้างเครียดไหม ครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็บอกว่าขอให้วันที่สองธันวาคม
ก็เป็นเรื่องของคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
อย่าเพิ่งไปคาดเดาส่วนตัวไม่ได้คิดอะไรมาก
เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเคารพและรับได้
ไม่ว่าจะมีคำตัดสินออกมาอย่างไร
ส่วนจะเตรียมแผนหนึ่งแผนสองหลังสารวิจัยอย่างไรหรือไม่เนี่ย
ท่านนายกบอกว่าก็ขอให้ว่ากันอีกทีก็แล้วกัน
อย่าไปคิดล่วงหน้าแล้วก็ไม่ได้มีการหารืออะไร

ส่วนที่กลุ่มราศดรจะไปชุมนุมกันที่สารรัฐธรรมนูล
นายกก็บอกว่าคิดว่ามันไม่น่าจะถูกต้องนะ
ขอให้ระวังเรื่องของการกดดันการทำหน้าที่ของศาลด้วย
เพราะจะเข้าข่ายความผิดกฎหมายได้
ก็จะว่ากันต่อไปอีกทีแล้วกันนะ

คืออย่าเพิ่งไปคิดล่วงหน้ามากนักนะ
ผมคิดว่าก็เมื่อตัดสินออกมาแล้วก็ว่าอีกที

ว่าจะออกมาก็แล้วแต่ผมก็รับได้
ก็ดูความเหมาะสมก่อนนะว่าจะยังไง
ได้มีการนัดรวมตัวที่ศาลรัฐธรรมนูญ

ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ถูกต้องนะ

บางทีมันก็อาจจะผิดกฎหมายผิดอะไรต่าง
ซึ่งสารรัฐธรรมนูญเขามีมาตรการมาแล้ว
ไม่ใช่หรือเคยมีคดีเช่นนี้มาอยู่แล้วนะครับ
มีการประกาศต่างๆในการเข้าไปกดดันในสารรัฐธรรมนูญต่างๆ

นายกบอกว่าขอให้ดูความเหมาะสมก่อน
เพราะว่าตอนนี้ยังซ่อมแซมไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยดี

ถ้าทำความดีเพื่อชาติแผ่นดินศาสนาพระมหากษัตริย์

เชื่อมั่นว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ยืนมาได้จนทุกวันนี้
อาถรรพ์เหรอ ก็คงไม่ละมั้งนะเพราะเราตั้งใจที่จะไปทำความดี
ริญก้าวหน้านะระมัดระวังอย่างที่สุด

ผมเข้ามาวันนี้กับวันนั้นมันคนละคนละช่วงเวลากันใช่ไหมล่ะ

ผมก็ระมัดระวังในหลายเรื่อง
เรื่องการทุจริตผิดกฎหมายผลประโยชน์อะไร

ไม่มีประโยชน์ส่วนตนทั้งอย่างเลยที่ผ่านมาทั้งหมด
ผมผมรู้แก่ใจของผมดีนะ
ผมมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปในการทำงานที่เดี๋ยวโอตัปปะนะ มีเตรียมบ้านพัก
ผมก็มีบ้านแต่มันมันพื้นที่มันจำกัดอะเนาะ
มันก็ต้องดูหลายอย่างนะ โอเคไหม

ไม่ต้องไปสั่งการอะไรมากมายนะคะก็ตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ครับ